ตำรวจใช้เวลาเพียงห้าชั่วโมงนะครับ
ในการจับกลุ่มคนร้ายชาวอิสราเอลที่ก่อเหตุ
ทำร้ายร่างกายและฆาตกรรมคู่อริร่วมชาติที่เกาะสมุย
ขณะกำลังหนีออกนอกประเทศ
เรื่องหลังการจับกลุ่มครั้งนี้เป็นอย่างไร

ภาพนาทีไล่ล่าเอาชีวิตของแก๊งมาเฟียยิว
ที่ขับรถยนต์ไล่ชนคู่อริชาติเดียวกัน
แล้วยังใช้มีดจ้วงแทงซ้ำจนตายหนึ่งเจ็บสาหัสอีกหนึ่ง
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประดุดดังฉากหนึ่งในภาพยนตร์
นายมาออมาริวและนางสาวราเชลโอซาน่า
สองสามีภรรยาสัญชาติอิสราเอล
ถูกไล่ล่าจากคู่อริร่วมชาติ
เสี้ยวเวลาแห่งนาทีเป็นนาทีตาย ถูกบันทึกจากกล้องวงจรปิดที่ตั้งอยู่หน้าโรงพยา
สองคนร้ายขณะก่อเหตุชัดเจน

ที่ผู้ตายและผู้บาดเจ็บขี่มาจนล้มคว่ำ

ซึ่งผู้ตายพยายามหนีแต่ไม่ทัน
หนึ่งในคนร้ายใช้มีดกระหน่ำแทง
เมื่อเห็นว่ามีพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์จะเข้าให้การช่วยเหลือ
คนร้ายจึงขับรถหลบหนี
ตำรวจเร่งหาเบาะแสกลุ่มคนร้ายทันที
เมืองต้นคาดว่าเป็นสมาชิกแก๊งมาเฟียชาวอิสราเอลบนเกาะสมุย
ก่อนนำภาพผู้ต้องสงสัยแจกจ่ายให้ตำรวจในพื้นที่ตรวจสอบ

คนร้ายทั้งสองกำลังหลบหนีออกนอกประเทศ
ผ่านทางท่าอากาศยานดอนเมือง
จึงประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกักตัวก่อนจับกลุ่ม
จากการสืบสวนนะครับทำให้เราทราบว่าเขามีการก่อเหตุกันมาในประเทศของเขาอยู่แล้วนะครับนะ ก็ สรุปง่ายๆคือเป็นการล้างแค้นนะครับนะเพราะฉะนั้นในกลุ่มอิสราเอลก็ต้องทราบอยู่แล้วว่ากลุ่มในพื้นที่อิสราเอลเป็นพื้นที่
เหตุรุนแรงอยู่ตลอดเวลานะครับนะเพราะฉะนั้นกำลังพลอิสราเอลเป็นกำลังพลที่ เขาก็ได้รับการฝึกฝนมานะครับเขาเคยมีการก่อเหตุกันในประเทศของเขามาแล้วนะครับ
วันนี้เขาก็เข้ามาก่อเหตุซ้ำอีกรอบในประเทศไทย
แม้ผู้ต้องหาทั้งสองจะให้การปฏิเสธ
หรือปฏิเสธที่จะสอบปากคำ
ไม่ใช่อุปสรรคในการดำเนินคดี
เพราะตำรวจมีพยานหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

สถานทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย

มีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรง

เมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา

เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มคนร้าย
ได้ที่สนามบินดอนเมืองก่อนออกนอกประเทศ

เป็นผลมาจากตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มีการบูรณาการปฏิบัติหน้าที่
นับเป็นอีกหนึ่งคดีที่แก๊งมาเฟียต่างชาติ
เข้ามาก่อเหตุอุกชะกันในเมืองไทย
ที่รอการล้อมข้อแก้ปัญหาเหล่านี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน